วันนี้ที่กาญจนบุรีแม่ค้าลอตเตอรี่ก็ให้ความเห็นกันเยอะนะครับ
คือทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ก็ไหนก็ไหนก็ถามเรื่องนี้ด้วยกันแล้วกัน
เรื่องความคืบหน้าเรื่องหวยสามสิบล้านครูปรีชากับหมวดจรูนเดี๋ยวมีให้นะครับ
แต่ดูความคิดเห็นเรื่องการขายสลากรวมชุดของกองสลากก่อน
ไปถึงการต้องถามแม่ค้าคนนี้คุณเขมสอนเจ๊เกียว

เรื่องนี้เจ๊เกียวก็ให้ความเห็นได้

ใช่ฮะเจ๊เกียวครับแม่ค้าลอตเตอรี่ที่กาญจนบุรีนะครับ
นางปนัชยาสุขภูลก็เป็นหนึ่งในพยานของคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทเจ้าปัญหาด้วย
วันนี้เจ๊เกียวขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือว่าวัดใต้นะครับ
เจ๊เกียวบอกว่าก็เป็นเรื่องดีนะที่ภาครัฐเข้ามาแก้ปัญหา
แต่อยากให้แก้ปัญหาเรื่องมีสลากไม่พอขายด้วย
เพราะแม่ค้าคนหนึ่งสามารถกดจองสลากได้ห้าเล่ม
เล่มหนึ่งก็มีร้อยฉบับคู่นะครับ
ซึ่งแม่ค้าส่วนใหญ่จะต้อง ขายเนี่ยถ้าจะเอาให้แบบพออยู่ได้เลยนะ
งวดหนึ่งต้องขายสักคนละยี่สิบเล่ม
เท่ากับว่าแม่ค้าขาดไปสิบห้าเล่มก็แน่นอนว่าจะเอาจากไหน
ก็ต้องไปรับเพิ่มจากยี่ปั๊วอยู่ดี
การกดลอตเตอรี่ทุกวันนี้ก็ไปขึ้นอยู่กับตรงกรุงไทย
กดตู้กรุงไทย แล้วก็รับหวยที่ไปรษณีย์ก็คือหน้าที่ของกองสลากจำหน่ายมา ถามว่าถ้าเขาชนชุดได้อะ ก็เป็นการดี เพราะว่าแม่ค้ารายย่อยอย่างบรรดาเจ๊ๆเนี่ยนะ หรือว่าผู้ค้า
คนอื่นเนี่ยหวยคนที่มีโคต้าเขาก็มีแค่ห้าร้อยใบ
การชวนชุดก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ราคา ราคาจะต้อง คิดว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าทุกวันนี้ที่หวย
เราไม่ได้กดแล้วได้ลอตเตอรี่เลยนะคะ มัน

ที่รัฐบาลให้เรากดลอตเตอรี่

ถ้าเราไปเฝ้าวันกดเลยเนี่ย
ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้หวยเพราะว่า

แล้วก็อยากฝากมานานแล้วว่าถึงนายกประยุทธ์ด้วยนะคะ
เพราะว่าเรื่องมาตราเนี่ย
เจ๊เกียวขายหวยเกินราคาคือเป็นหวยชุด

แล้วเราก็โดนโดนจับกันอยู่ทุกงวด

เราทำทำผิดมาตรานะคะ

จริงไม่น่าให้พวกแม่ค้าเนี่ย

ในเมื่อเรามีตังค์ใส่ตู้
มีตังค์ใส่ธนาคารของกรุงไทยเนี่ย

ก็น่าจะให้ลอตเตอรี่เรามาจำหน่ายโดยตรง
หมายถึงว่าส่งรับที่ปรายศนีย์แหละ
คือถ้าเราไปเฝ้าอย่างนี้

อันนี้ฝากนิดคือว่าตอนนี้
เราลำบากกับการทำกินตรงส่วนนี้

แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้ใช่

ปัญหาการจำหน่ายสลากเกินราคาเนี่ย

อยากให้ภาครัฐลงพื้นที่มาดูด้วย

ต้องมาแบกรับภาระเรื่องการรับสลากแพงมานะฮะ

ซึ่งแม่ค้ายอมรับว่าไม่มีใครอยากถูกจับ

ทุกคนก็อยากขายในราคาที่กำหนดมาทั้งนั้นนั่นแหละ ก็ดีถามว่าดีไหมแต่ว่าความเพียงพอมันไม่พอน้องถ้ามันในแบบนี้อยู่อะคือแม่ค้ามันมีมันมีเยอะ คุณจะให้ไปกดตู้มันก็เหมือนเดิมสภาพเหมือนเดิมทุกอย่างแม่ค้าก็นอนเฝ้าตู้เหมือนเดิมและไม่รู้จะถึงพวกพี่หรือเปล่า
พี่ก็ยังไม่รู้ มันก็ต้องแข่งขันกันอีก ถูกไหม ถ้าไม่พอพวกพี่ก็ต้องซื้อผ่านยี่ปั๊วอีก จริงไหมอืม มันเป็นอย่างนี้ อืมแล้วจะให้ทำยังไงอะ

จัดการที่สารกลางมาเลยของจังหวัด
ให้แม่ค้าลงเลยจุดประสงค์คุณจะขายกี่เล่ม

แต่แม่ค้าก็ลงมาเลยว่าจะขายคนเท่านี้

อยากขายเท่านี้พี่ก็ลงเท่านี้

พวกพี่ก็ต้องผ่านไปซื้อยี่ปั๊วเหมือนเดิม

ก็ส่งมาที่ที่สารกลางจังหวัด

ก็ต้องซื้อผ่านยี่ปั๊วเหมือนเดิม อืมก็แพงเหมือนเดิม ตอบสนองการความ
ต้องการของลูกค้า ถามว่าแม่ค้าทุกคนได้ไหม ได้ทุกคนไหม คำตอบ
คือเลยว่าไม่ได้ทุกคนค่ะ แล้วคนที่ไม่ได้ต้องทำ

เหมือนเดิมเช่นเดิม

การแก้ปัญหา แก้ปัญหาที่ยี่ปั๊วค่ะ
กองสลากไปคุยกับยี่ปั๊ว

คุณต้องการส่วนแบ่งเท่าไหร่
อุปสงค์อุปทานอยู่ตรงไหนคือคุณ

เปอร์เซ็นต์ในการจัดสรร
เท่าไหร่ แล้วคุณคุมยี่ปั๊วให้อยู่

เดี๋ยวคุณก็จะคุมรายย่อยอยู่
คุมราคาที่ยี่ปั๊วให้อยู่ก่อนนะคะ

กองสลากไม่สามารถคุมราคายี่ปั๊วได้

คุณต้องรู้อยู่แล้วว่ายี่ปั๊วมีกี่คน

คุยกันเลยค่ะว่า
งวดหนึ่งคุณจะให้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่

เหมือนคุมราคาขายพวกพี่ให้อยู่
ปัจจุบันนี้กองสลากก็ยังคุมไม่ได้เลย
คุณก็รู้ว่ายี่ปั๊วขายเท่าไหร่
ฟังเสียงสะท้อนอีกสักท่านหนึ่งกันแล้วกันนะครับ
นางสาวพันพัฒน์บุรพัฒน์พิโรดม
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว

ขี่จักรยานขายเดินขายเนี่ยนะครับ
ยังไงก็ต้องไปรับสลากราคาแพงมาจากยี่ปั๊วเหมือนเดิม

ทางกองสลากเองมีตัวแทนของแต่ละจังหวัดอยู่แล้ว สารกลางเนี้ยที่เป็นตัวแทนของที่ลงมาขอให้คน

ให้ลงมาสำรวจคนที่ค้าจริงขายจริงซะมากกว่า
เพราะว่าจริงอย่างตัวพี่เองพี่ขายลอตเตอรี่มายี่สิบปีแหละ

ณวันนี้ที่พี่ได้ก็คือลอตเตอรี่ใบที่พี่ขายใบละแปดสิบได้ก็คือการไปเฝ้าตู้
แล้วก็กดเหมือนกันเหมือนทุกคนที่ที่ขายแล้วมีสามารถขายหวยใบราคาแปดสิบได้จริงๆ

แล้วก็ให้โคต้ากับคนที่ค้าจริงได้มีโอกาสได้เข้า
ราคาสลากในราคาต้นทุนนะจริงแบบนั้นซะมากกว่า
คือแต่ละท่านเนี่ยขายกันอยู่คนละที่คนละแผงนะ
เราไปถามมาเนี่ยแต่ว่าพูดตรงกันก็คือปัญหาก็คือว่า
คนที่ขายจริงคนที่เจอประชาชนแล้วขายให้จริงเนี่ยไม่ได้สลากมาโดยตรง
ใช่ค่ะไปนอนรอหน้าตู้ก็แล้วอะไรก็แล้วมันไม่ได้

ก็ต้องไปซื้อจากยี่ปั๊วอยู่ดีปัญหาอยู่ที่ยี่ปั๊วเอามาขายแพง
พอมีพ่อค้าคนกลางเข้ามาเนี่ยยังไงปลายทางมันแพงแน่นอน